คุณผู้ชมค่ะมาส่งกำลังใจให้คุณหญิงทิติการกันด่วนเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเธอตรวจเพราะว่าเธอเป็นมีภาวะหัวใจรั่ว
รวมไปถึงคลื่นหัวใจผิดปกติด้วย

คุณผู้ชมค่ะแฟนเพลงนะคะได้เห็นภาพคุณหญิงทิติการ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนอนป่วยอยู่แบบนี้นะคะ
หลายคนก็ตกอกตกใจไม่แพ้พี่แจ๊กกะลีนเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าสถานที่ที่เช็คอินเนี่ยเป็นศูนย์โรคหัวใจค่ะ
แล้วก็มีคลิปที่เธอโพสต์หลังฟื้นจากการผ่าตัดเกือบสี่ชั่วโมง
เมื่อวานนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามค่ะ
เธอเปิดใจเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้เธอพบว่าตัวเองมีอาการใจสั่นรุนแรงเหมือนจะไม่ไหว
เคยเกือบหน้ามืดหลังร้องเพลงนะคะ
บอกว่าความรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันกำลังดับไปต่อหน้าเลย
พอมีโอกาสก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็ปรึกษาคุณหมอนะคะ

ถ้าเกิดเฉียบพันธุ์อาจจะตายได้เลยล่ะคุณผู้ชม
ซึ่งหลังผ่าตัดแล้วนะคะทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
คุณหญิงทิติการฝากเสียงมาถึงแฟนๆบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ
มันก็จะมีในหลาย ๆ ครั้งค่ะที่ใจอะมันมันสั่นแรงมาก
จนหญิงบอกกับคนรอบข้างว่าช่วยพาฉันไปหาหมอหน่อยเถอะ
เพราะฉันรู้สึกว่ามันจะไม่ไหวหลายครั้งแล้ว
เพราะว่าบางเวลาที่มันสั่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะปวดหน้าอกด้วย
คุณหมอก็แนะนำว่าคุณหญิงควรที่จะทำการรักษานะ
เพราะว่ามันมีโอกาสเฉียบพันธุ์ได้
โดยที่เราไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันจะเป็นวันไหน
ใช้วิธีการผ่าตัดแบบ ตรงตรงขาหนีบอะค่ะ

ก็คือ ร้อยร้อยสายเข้าไปแล้วก็ใช้ไฟฟ้า
แรงอะไรนะความถี่สูงนะคะ
เพื่อที่จะไปจี้ไอ้เส้นที่มันมีปัญหาออกไป
คุณผู้ชมนะคะคุณหญิงฝากมาถึงแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยว่า
ขอบคุณมากเลยหลายคนส่งกำลังใจไปนะคะ

เดี๋ยวคุณหญิงทิติการก็กลับมาโชว์ลูกคอ
ร้องเพลงเพราะให้แฟนได้ฟังกันแน่นอนเลยค่ะ
หายไวๆเนาะ อืม เออใช่นะอันนี้